ท่านผู้ชมครับชวนกันทำบุญต่ออีกสักหน่อยกันแล้วกันนะครับ
วันจันทร์ที่ หก มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันหยุดราชการนะครับ
ตรงกับวันมาคบูชา สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเชิญชวนท่านผู้ชมไทยรัฐทีวีทุกท่านนะครับ
เดินทางไปร่วมพิธีทำบุญใหญ่ในการไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากการเชื่อดของโรงฆ่าสัตว์นะครับ
เพื่อนำไปมอบให้กับคนตาบอดและครอบครัวทั่วประเทศนะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ
ณรุ่งโรศฟาร์มหนองจอกนะครับ
โดยในพิธีดังกล่าวจะมีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และให้ศีลให้พรเพื่อความเป็นสุริมงคลในชีวิตของท่านด้วยนะครับ
แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สามารถที่จะเดินทางไปร่วมกิจกรรมตามวันและเวลาดังกล่าวได้ด้วยตัวเองนะคะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้ด้วยการโอนเงินค่ะ
ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี
เลขที่บัญชีนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ขีดสาม ขีดหนึ่งสามหกแปดศูนย์ ขีดห้า
ประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย
หรือคุณผู้ชมจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า เก้า สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ ส
ทุกอย่างขึ้นให้หน้าจอนะคะรายละเอียดทุกอย่างอยู่ตรงนี้แล้ว
ทีนี้ค่ะมีคนถามมาเยอะนะคะว่าเอ๊ะราคาโคกระบือที่จะร่วมถ่ายชีวิตเนี่ย
ถ้าจะร่วมถ่ายแบบทั้งตัวเลยมูลค่าเท่าไหร่ยังไงนะคะ
คือโคเนี่ยค่ะราคาประมาณตัวละสามหมื่นบาท
กระบือราคาประมาณตัวละ สามหมื่นห้าพัน บาท
คือคุณผู้ชมจะร่วมถ่ายชีวิตโคกระบือทั้งตัว
หรือจะร่วมบริจาคสมทบทุนบางส่วนก็ได้ค่ะ
ตามกำลังตามจิตศรัทธาของคุณผู้ชมนะคะ
นอกจากนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านไหนมีโคกระบืออยู่แล้ว
อยากบริจาคให้สมาคมโดยตรงก็สามารถแจ้งรายละเอียดไปได้ค่ะ
สมาคมจะเดินทางไปรับโคกระบือที่บ้านของคุณผู้ชมเลยนะคะ
มาร่วมกันเปลี่ยนคนพิการให้เป็นพลังด้วยกันค่ะ